โจ วัยรุ่นเขาก็เรียกกันว่าโจนะวัยรุ่น
เวลาเขาพูดกันแบบนี้มันไม่ค่อยมีเรื่องดีอะ

ถ่ายคลิปตอนที่เขาบอกแสดงแสนยานุภาพ

เสียงดังเลยลองไปดูค่ะ

จ้าลืมบอกอีกนิดนึงปลาระเบิดด้วยจ้า

เขาบอกว่าคลิปนี้มีคนเอามาแชร์กันต่อ

แน่นอนว่ามันก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
เพราะเขาก็มองว่านี่มันเป็นถนนหลวงหรือเปล่า

เขาบอกว่าคาดว่าจุดที่กลุ่มโจเหล่านี้

น่าจะเป็นถนนสายนางรองละหารทราย
อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ

ประหลัดทั้งกำนันลงพื้นที่ทันทีเลย

ทั้งคู่ยืนยันแบบนี้ว่ากลุ่มวัยรุ่นในคลิป

แล้วก็คงอยากจะมาทำคลิปประกาศศักดา
แล้วก็ทำคอนเทนต์ลงโซเชียล

สอดส่องดูแลบุตรหลานกันด้วย
เพราะถ้าปล่อยให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้

ตัวลูกหลานแต่ผู้ปกครองด้วยนั่นแหละ อืม ใช่ฮะ จาก